ของน้ำหลากนะฮะแล้วก็พัดพาชีวิตสามชีวิตไปคุณ
ครอบครัวนี้นะฮะถูกน้ำพัดไปสามชีวิต

ก็คือผู้เป็นพ่อกับลูกวัยสิบสามปี
ทีนี้ครับเหลือผู้เป็นแม่เนี่ยนะฮะ
หายไปหลายวันแล้วนะคุณนะ

มีการพบศพผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้แล้วนะครับ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ
ระหว่างที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทศ
จังหวัดนครราชศรีมาออกตรวจสถานการณ์น้ำหลากในพื้นที่
ได้ยินเสียงของคนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในน้ำฮะ

ทีนี้ผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านต้องรีบแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากหน่วยกู้ชีพกู้ภัยตำบลตะเคียน
แล้วก็หน่วยกู้ภัยปริสุทธโธฮุกสามสิบเอ็ดจุดด่านขุนทศนะครับ
ช่วยนำเรือท้องแบนออกมาค้นหาชาวบ้านที่ถูกน้ำซัด
ตกลงไปในน้ำเชี่ยว จำนวนสามราย
ทั้งสามรายเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างที่บอกไปครับ
เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกนะฮะ

ซึ่งก็คือตำบลบ้านเก่าติดกับลำห้วยสาขาลำเชียงไกรตอนบน
แต่ระหว่างอพยพหนีน้ำไปอยู่ที่บ้านญาตินั้นนะฮะ
ระหว่างทางน้ำไหลเชี่ยว
ก็เลยถูกน้ำซัดตกน้ำกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ
โดยในการค้นหาเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้เพียงสองคน
ก็คือนายนาธีสวงนอกอายุสามสิบสองปีผู้เป็นพ่อคุณ
และเจ้าหน้าที่ก็ช่วยลูกชายมาได้อายุสิบสามปีอีกหนึ่งคน นะครับ
ถูกน้ำซัดนะคุณนะห่างจากบ้านพักสองกิโล
ไปไกลนะฮะทั้งคู่เนี่ยเกาะติดอยู่กับต้นไม้ฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัย
ก็ต้องรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลด่านขุนทศ
ทีนี้ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
จนกระทั่งล่าสุดวันนี้คุณ
ปฏิบัติการในการออกตามหาผู้หญิงอีกคนนึง

ท้ายที่สุดแล้วมีชาวบ้านชาวบ้านหมู่หนึ่งเนี่ย
ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบศพของผู้หญิงคนนี้แล้ว

ว่าเป็นศพของผู้เป็นแม่จริงหรือเปล่านะครับ

ที่คันคูลำห้วยหลังวัดบ้านหนองพังโพธิ
ที่หมู่หกฮะที่ตำบลตะเคียนที่อำเภอด่านขุนทศเนี่ยนะครับ

ก็พบว่าเป็นศพของนางสาวปาริตาพองขุนทศ
ซึ่งเป็นคนในครอบครัวนั้นจริงด้วยคุณนะ
คาดว่าน่าจะถูกกระแสน้ำพัดร่าง
ติดกับต้นมะเขือในไร่แห่งนี้
ทีนี้ครับชาวบ้านที่หนองพังโพธิ
ซึ่งเป็นคนที่มาพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ก็คือคุณลุงไพรวันโมขุนทศ
คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่พื้นที่ตรงนี้
มันถูกน้ำท่วมเหมือนกันแล้วก็น้ำได้ลดลงนะฮะ
ก็เลยมาสำรวจความเสียหายภายในไร่
ซึ่งอยู่บริเวณหลังวัดบ้านหนองพังโพธิ
พอมาถึงไร่เขามองเห็นผ้าสีแดงนะคุณนะ

ก็เลยเดินเข้าไปดูตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นศพเลยนะ
พอเข้ามาดูใกล้พบว่าเป็นศพของคนเสียชีวิตจริงนะครับ
ก็เลยแจ้งท่านเจ้าอาวาสวัดให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
โดยทีนี้ครับนายนาธีสวงนอก ก็มาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ได้มาดูศพโอ้โหเขาเสียใจมากคุณ
เพราะเป็นศพของภรรยาเขาจริงนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้นำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศนะครับก่อนให้ญาตินำตัวไปบำเพ็ญกุศล
ตามศาสนาต่อไปคุณคือศพของผู้ตายถูกน้ำซัดข้ามหมู่บ้านเลยนะ
เออนะครับก็หาศพพบแล้วนะฮะสำหรับประเด็นนี้นะฮะ